ส่วนเรื่องของการเล่นสงกราน
จริงถ้านับก็คือวันนี้ต้องเล่นวันแรกนะ
แต่บางพื้นที่เขามีล่วงหน้าไปก่อนนะ

พื้นที่เล่นตั้งแต่วันที่สิบแล้วด้วย
เอาเราจะแนะนำนะคะที่ถนนข้าวทิพย์
เขาบอกเป็นกิจกรรมปลอดเหล้าอเจ้าปลอดภัยเมืองจันทร์
ก็คือที่จันทบุรีเล่นกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

ใช่ค่ะนายวิเชษเปลี่ยนโมลีรองนายกเทศมนตรี
รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี
นำหน่วยงานภาคีเครือข่าย
งานนี้เขาบอกเป็นการเทเหล้าเลยนะ

เททิ้งนะฮะไม่ได้เทเข้าปากนะฮะ
ไม่ได้เทใส่แก้วแล้วเติมน้ำแข็งไม่ใช่นะคะ
เททิ้งนะคะเป็นการเปิดงานเทศกาลสงกราน
ถนนเข้าทิพย์ปลอดเหล้าอเจ้าปลอดภัย

จันทบุรีเขาจัดโซนนิ่งพื้นที่ปลอดเหล้า
ภายในถนนเข้าทิพย์ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนะคะ

บรรยากาศทั่วไปอันนี้เมื่อคืนนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ก็มีหนุ่มสาวนั่งรถกระบะบรรทุกน้ำ
วิ่งเวียนศาสตร์สงกรานไปทั่วเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดกำลังเสริม
เพื่อดูแลความปลอดภัยเพราะเป็นช่วงกลางคืน
เรื่องของรถกระบะที่ขนถังน้ำหรือว่าถังน้ำแข็งแบบเมื่อกี้นี้

เพราะเขามีการจดจัดพื้นที่จัดโซนนิ่งให้รถเหล่านี้วิ่งได้

อันนี้เฉพาะเข้าโซนนิ่งก็คือที่บริเวณถนนเข้าทิพย์นะคะ
สำหรับที่มาการเล่นสาดน้ำกลางคืนของจันทบุรี
เขาบอกไม่ได้เพิ่งมีปีนี้นะมีเกือบยี่สิบปีแล้ว

จุดเริ่มต้นเนื่องจากบริเวณดังกล่าวอยู่ติดกับสถานบันเทิง
ในยุคแรกเริ่มหนุ่มสาวที่เขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวนั้น
พอเขาสนุกสนานเต็มที่ก็จะเล่นสาดน้ำกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะ
ไปจนถึงรุ่งสางโอ้โหเล่นต่อเนื่องเลยนะ

ใช่ต่อเนื่องจนถึงวันนี้เลยก็คือเล่นกันตั้งแต่คืนสิบสองอะ ครับ

แล้วก็บางท่านก็เล่นต่อไปถึงสิบห้าเลย
ใช่ค่ะนั่นเป็นบรรยากาศเกี่ยวกับความสนุกสนานเกี่ยวกับการเล่นน้ำสงกราน
แต่ที่จุดนี้จันทบุรีเขาก็มีขบวนแห่พระพุทธศรีหิงจำลองเหมือนกัน
มีขบวนแห่เทพีสงกรานขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรม
รดน้ำขอพรผู้สูงอายุทำแบบนี้ต่อเนื่อง
วบคู่ไปกับการเล่นน้ำสนุกสนานทำแบบนี้หลายปีแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นเสน่ห์และบรรยากาศการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง

ผมชอบเหลือเกินเวลาที่จังหวัดต่าง
แล้วก็แต่ละพื้นที่เขามีการคิดธีมของงาน

มีการเปิดงานสงกรานวิถีไทยจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อย
ชื่องานว่ามนรักทุ่งนาหลวงสืบสารประเพณีสงกราน

แล้วก็นางสุดาวันปลอดทองนายกเหล่ากาชาติภูเก็ต
พร้อมคณะได้ไปเปิดงานดูสิยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ
โดยงานมีตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนเลยนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึงสี่ทุ่ม
และในวันนี้ สิบสาม เมษายนจะมีกิจกรรมตั้งแต่เวลา เก้า
ฬิกาโอ้เริ่มต้นแล้วสิเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้เก้านาฬิกายี่สิบนาทีแล้วโดยจัดให้มีพิธีทางศาสนา
พิธีเจริญพระพุทธมนต์จัดพิธีส่งน้ำพระ
ดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล
และการละเล่นพื้นบ้านรวมถึงการรำวงแบบเมื่อสักครู่นี้
รำวงย้อนยุคชมวิถีชีวิตชาวบ้าน
นี่ก็แต่งสถานที่สวยงามนะครับ
สาธิตการทำอาหารพื้นเมืองการจำหน่ายสินค้าอาหารทั่วถิ่นไทย
แล้วก็ก่อพระเจดีไซน์ร่วมกันรวมถึงส่งน้ำพระนะครับ
แล้วก็ใครชอบช็อปนะก็ซื้อสินค้าโอท็อป
ใครชอบชมก็ไปชมการแสดงจากศิลปินประชาชนนักเรียนนักศึกษา
ให้ผู้ร่วมงานได้สนุกสนานร่วมกันตลอด ห้า วันเลยนะครับ
ค่ะ นั่นเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละเล่นกันเอง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนักท่องเที่ยวต่างชาติกันบ้าง
เพราะเขาก็ชอบการเล่นสงกรานในไทยเหมือนกันนะ
คึกคักไม่ต้องรอวันไหลแล้วฮะ
นี่ก็คือบริเวณสถานประกอบการปากซอย เจ็ดถึงแปด ถนนชายหาดเมืองพัทยาที่ชลบุรีค่ะ ครับ อ่าฮะ
นักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติแล้วก็ไทยเขาเล่นด้วยกันเลยนะ
เล่นสาดน้ำสงกรานเป็นจำนวนมาก
โดยสถานประกอบการต่างๆจะจัดเตรียมถังน้ำเอาไว้ที่หน้าร้านของตัวเอง
นักท่องเที่ยวก็อีกสนุกกันข้างในแล้ว
ก็ออกมายืนริมถนนสระน้ำกันข้างหน้าร้านเลย ครับ
สำหรับเทศกาลสงกรานที่เมืองพัทยาเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ สิบสาม
หลายวันนะสนุกสนาน ต่อ เนื่องอะคุณ เออนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขกันนะฮะ ไปดูที่หัวหินจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์กันบ้างนะครับ สี่ วัน สี่วัน อา ใช่ค่ะ ค่ะ
บริเวณชุมชนเสรคามหรือว่าบริเวณห้าแยกหมาชะงักเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
โดยในอำเภอหัวหินครับในอำเภอรุษประทีปธรรมระพีพัฒน์เปิดการละเล่นผีพุ่งใต้ อืม
เป็นประเพณีท้องถิ่นของอำเภอหัวหินเลยนะฮะโดยมีกลุ่มวัยรุ่นกว่าร้อยคน
ทั้งชายและหญิงตั้งขบวนผีพุ่งใต้ที่จุดสว่างสวัยทุกคนจับมือกันแบบนี้
จับแบบมัดข้าวต้มไหมคุณนี่ต้องไขว้กันแบบนี้ใช่ฮะเพื่อไม่ให้แถวเนี่ยขาด ค่ะ
หัวหน้าผู้ถือใต้เป็นผู้ร้องเพลงนำส่วนลูกแถวก็จะร้องรับตาม
หัวหน้าจะถือใต้ออกวิ่งนำลูกแถวก็ต้องวิ่งตาม
ถ้าเหนื่อยเดินก็ต้องเดินตาม แต่ที่สำคัญอย่าให้มือหลุดจากกัน
เขาเลยเรียกเป็นผีพุ่งใต้ฮะเมื่อขบวนผีพุ่งใต้วิ่งผ่าน
คนที่อยู่สองข้างทางก็สาดน้ำใส่เชื่อว่าเป็นการสาดความทุกข์โศก
ขบวนได้นำความทุกข์โศกไปทิ้ง
แต่ว่าขบวนไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ใช่ไหมคะ
ไม่มีสิทธิ์เป็นขบวนนำความทุกข์โศกพี่น้องประชาชนไปทิ้ง

แล้วก็วัยรุ่นเขาก็ได้ร่วมสนุกร่วมกันด้วยนะครับ
ส่วนที่ชุมชนสี่แยกฟ้าผ่าถนนเดชานุชิตเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
ก็มีกิจกรรมสงกรานคอกระเช้าหัวหินสำราญใจ

โดยมีนักท่องเที่ยวและประชาชนออกมาเล่นน้ำสงกรานกันในยามค่ำคืนที่ผ่านมา
เพิ่มขึ้นเรื่อยนี่ผีพุ่งใต้หัวหน้าทีมก็ถือไต้อยู่เห็นไหมฮะ
นี่ก็เรียกลูกน้องนะ เรียกลูกทีมลูกทีมลูกทีมให้ไปทางเดียวกันนะคะ
บรรยากาศที่เขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยาลาหน่อยนะคะ
สภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยหลายจุดก็เลยต้องเริ่มเล่นสาดน้ำกันแล้ว
บรรยากาศสนุกสนานไม่ต่างจากพื้นที่อื่นนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณหน้าโรงแรมต่างๆ เพราะเขามีกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็มาเลเซีย
รวมทั้งเด็กแต่งชุดไทยและชุดลายดอกเอาอุปกรณ์การเล่นน้ำ
มีตั้งแต่ปืนฉีดน้ำถังน้ำออกมาสาดน้ำคลายร้อนกันอย่างคึกคัก
บรรยากาศชุ่มฉ่ำค่ะที่เบตงนะคะ
ส่วนการรักษาความปลอดภัยนายดำรงดีสกูลนายอำเภอเบตง
สั่งการให้มีการตรวจเข้มเลยค่ะภายใต้มาตรการห้าป.
ประกอบด้วยปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดโป๊ปลอดแป้ง
และประหยัดน้ำรวมทั้งไม่ฉวยโอกาสลวนลำผู้อื่น
จากการเล่นสงกรานช่วงนี้ด้วยค่ะ
จากเบตงยะลานะฮะเรามาที่การสินกันบ้าง
กาลสินเส้นทางถนนสายนี้เขาเรียกว่าถนนเข้ากรรม
ถนนเขากำเขากำหมายถึงข้าวเหนียวสีดำไง
เข้าที่เป็นลักษณะของสีม่วงดำ
ก็เรียกว่าถนนเข้ากรรมใช่ไหมฮะ
หรือว่าถนนอนันคณาคในเขตเทศบาลเมืองกรสิน
ตอนนี้ก็คึกคักนะครับเพราะว่าเขาเปิดให้มีการเล่นน้ำสงกรานกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ตลอดระยะทางของถนนเข้ากำเนี่ยสามกิโลเมตร เล่นน้ำกันได้เต็มที่เลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะบางจุดเขามีการเล่นโฟม
นี่ไงใช่ฮะเล่นโฟมกันอย่างสนุกสนานเลย
เด็กชอบ เด็กชอบมุดโฟมไปมา
เล่นน้ำอาจจะเจอหลายปีแล้วเบื่อแล้ว
โฟมกันบ้างนะครับแล้วก็ในช่วงวงเวียนโรงมวยเก่า
ถึงวงเวียนไดโนเสาร์ที่กาลสินวงเวียนไดโนเสาร์ก็ขึ้นชื่อนะ
เป็นสถานที่เป็นสัญลักษณ์แห่งจังหวัดเลยนะครับ
ก็ระยะทาง สองร้อย เมตรตรงนี้นะ ได้เป็นจุดลานเล่นน้ำสงกรานต์
เป็นเวทีแสงสีเสียงอุโมงน้ำแล้วก็ไดโนเสาร์พ่นน้ำ
ให้เด็กได้ตื่นเต้นและสนุกสนานกัน
ดีนะเด็กได้เล่นน้ำกับไดโนเสาร์
พ่อแม่ผู้ปกครองบางท่านก็เอาอะไรนะ
ที่เป็นสระยางสระยางเนี่ยเอามาให้เด็กได้เล่นกันเองด้วยนะฮะ

สมุทรปราการค่ะมีการจัดงานสงกรานบางน้ำพึ่ง

ที่นี่เขาก็จะยิ่งใหญ่เหมือนกันแล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทยได้ดี

ก็คือการจัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ
มีการตักบาดกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็คือการตักบาดน้ำพึ่ง
เพราะน้ำผึ้งถือว่าเป็นยาไทยนะคะ
นอกจากนี้มีการประกวดธิดาช้างน้ำผึ้งค่ะ
ซึ่งในปีนี้มีสาวประเภทสองหนักกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม
เข้าประกวดถึงยี่สิบคน
นี่ฮะโอ้โหแต่ทุกท่านนี้สวยงามจริง
หน้านี้ก็สวยมากแต่ว่าก็คือคือเขาเป็นสวยแบบใหญ่ไง

ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นธิดาช้างน้ำพึ่งปีนี้